วันนี้เรื่องราวความทันสมัยที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกร
ในการนำทั้งนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีมาใช้เพื่อการเกษตรนะครับ
ทั้งเป็นการเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนแล้วก็ลดเวลาในการทำงานด้วย
ดังนั้นวันนี้เรามีข้อแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา
กับการใช้เทคโนโลยีการติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยเลยฮะ
ข้าวสารหลากหลายชนิดบรรจุแพ็คเกจพร้อมจำหน่ายนี้
เป็นผลผลิตของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย
ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยเพิ่มผลผลิต
เพิ่มรายได้แถมยังลดต้นทุนอีกด้วยค่ะ
อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นเทคโนโลยีที่เกษตรกรเลือกนำมาใช้ในนาข้าวค่ะ
เพื่อใช้ตรวจจับแมลงศัตรูพืช
รวมทั้งโปรยสารชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืชด้วยค่ะ

ใส่สารชีวพันธุ์หรือปุ๋ยลงในถังพลาสติกขนาด ยี่สิบ ลิตร

ใช้การบังคับทิศทางให้โดรนไปอย่างพืชที่ต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่หรือแปลงนา
ก็สามารถพ่นน้ำได้อย่างทั่วถึง

แถมปรับความเร็วของลมและความแรงของน้ำได้ด้วย
ส่วนค่าใช้จ่ายส่วนทางกับความสามารถ
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ไร่ละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดเราใช้แรงงาน

ก็อยู่ที่ต้นทุนการผลิตอยู่เกือบ ห้าพัน เกือบถึง หกพัน บาท
แต่ถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วย

ลดในเรื่องของสารเคมีลดค่าใช้จ่ายต่างๆ

ก็ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย เอง
ซึ่งลดประมาณถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช้สำหรับพยากรปริมาณน้ำฝน
คำนวณช่วงเวลาที่ฝนจะตกในแต่ละปี
ทิศทางลมเพื่อให้สามารถควบคุมปริมาณ

ตรวจจับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน
ลดความเสี่ยงในการทำนาค่ะ
ส่วนเครื่องนี้คือเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุน
ลงสีข้าวช่วยแปรรูปข้าวให้แห้ง
ตามความต้องการได้ภายใน สาม ชั่วโมง
จากเดิมที่ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วัน
และต้องใช้คนจำนวนมาก เฉลี่ยแล้วอยู่ที่วันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน เช่นเดียวกับเครื่องคัดกรวดในข้าว ช่วยแยกกรวดออกจากข้าวให้ได้ข้าวที่สมบูรณ์ ชั่งข้าวแล้วนำมาแพ็คใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้
ก่อนนำไปเข้าเครื่องบรรจุภัณฑ์ศูนยากาศ

ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาข้าวได้นานเป็นปีเลยล่ะค่ะ
ขีดความสามารถเฉลี่ย หนึ่ง วัน แปด ชั่วโมง
บรรจุได้สูงสุด สองพัน กิโลกรัม
ทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีที่เกษตรกรต้นแบบ
นำมาใช้ในกระบวนการการเกษตร
จากการสนับสนุนของธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือทกศ.
ให้เกษตรกรเป็นอย่างสมาร์ทฟาร์เมอร์
หรือนักธุรกิจเกษตรกรรุ่นใหม่

ตัวเกษตรกรต้องมีความกล้า
ในการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง
รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะทำอะไรกันเดิมๆ

จะเน้นให้พื้นที่
ที่จะต้อง เอ่อหาเกษตรกรที่เป็น smart farmer

หรือเอามาเป็นตัวแบบ
ร่องในการที่จะสร้างให้เป็นต้นแบบ
ซึ่งก็จะเข้ากับนโยบายของรัฐบาล
ในเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์ ได้ดี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ธกสสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ

บัณฑิตจบใหม่หรือเกษตรกรรุ่นใหม่
ผ่านโครงการสินเชื่อสารฝันเกษตรกรรุ่นใหม่ หนึ่งหมื่น ราย
วงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี